ประกาศประกาศร้องได้ให้ล้านเพิ่มเวลาแล้ว
ประกาศประกาศร้องได้ให้ล้านเพิ่มเวลาแล้ว

วันหยุดสุดสัปดาห์สนุกต่อเนื่องกันไปเลย

โมงเย็นทางช่อง สามสิบสอง ไทยรัฐทีวี
โมงเย็นทางช่องสามสิบสองไทยรัฐทีวี

หนุ่มรูปหล่อใจดีหญิงตรึม
เป็นพิธีกรก็เก่งเล่นละครก็เก่ง
ร้องได้ให้ล้าน